โรงเรียนสตาร์เชฟเข้าเรียน โอ้
เอาละครับจางเลี่ยงพาทั้งหกคนไปเลือกอาหารที่พวกเขาต้องทำกันเลยนะครับ

มา เลย ยินดีต้อนรับเอาเมนูแรกของเราออกมาก่อนเลยดูนะครับมามา โอ้ โห
นี่ ข้าวปั้นเซี่ยงไฮ้ ให้ใครทำดีล่ะฮะ โอ้มันโถ
จางเลี่ยงหล่อจังเลย
นี่เป็นอาหารที่เราทานตอนเด็กๆ เพราะฉันเป็นคนเซี่ยงไฮ้

เธอเป็นคนเซี่ยงไฮ้ทำไมต้องเธอด้วยเล่า
เอาจานผมกลับคืนมาก่อนเดี๋ยวเอาคืนมาก่อนสิ
เอาไปไม่ได้นะเอาจานผมกลับคืนมา

ข้าวผัดเซี่ยงไฮ้เป็นแบบนี้หน้าตา อย่างนี้มังหลิน
จานที่สองไส้หมูกวางตุ้ง
ยากมาก ยากจริงๆ ได้หมูอะ

เหมือนจะรู้ว่ามันยากอะนะครับแหมนกรู้
ผมคิดว่าเมนูที่ง่ายแบบนี้ ต้องให้เพื่อนชาวต่าง ชาติ อ่าฮะใคร

ที่จริงผมวิเคราะห์และแบ่งตามภูมิศาสตร์

จึงให้เขาทำไส้หมูกวางตุ้ง

ลุกขึ้น มาเลยขอบคุณมากหวัดดีฮะ

แต่ที่นี่ไม่มีอาหารเช้าของเกาหลีนี่

ดีมากจานต่อไปดู

ของฉันฉันได้ยินแค่นานกิงสองคำอะไร อะ

ฉันก็พุ่งออกไปเอา พุ่งไปแย่งเอามาเลย
นั่นก็เรียกว่าข้าวเหนียวดำนานกิงนะจะให้ ใครทำ ของนานกิง
จงใต้หลินเป็นคนนานกิงหรือเปล่า งั้นให้เธอเลยจงใต้หลินข้าวเหนียวดำนานกิง ฉันเป็นคนนาน กิงค่ะอ่าฮะ อื
ต่อไปจานนี้ดู คือโจ๊กเสฉวน
จกเสฉวนให้ใครดี จะเป็นไปไข่หนานหรือว่าหลิวหยุนหรือว่าไป ชิงดี ต้องเป็นผม เช่
เป่ายิง ฉุบยิงฉุบ ฉุบ คนที่ แพ้ต้อง เป่า ยิงฉุบ อืม อะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยเนี่ย

ไม่ให้ฉันทำล่ะเนี่ย ภรรยาผมเป็นคนเสฉวนนะ เจียหลิงเหรอ?
ใครจะไม่มีอนาคต บ้างล่ะ เฮีย แหมอ๋อเห รอ โจ๊กเสฉวนหน้าตาอย่างนี้ อายินดีครับ ไปขายนาน ตอนนี้เหลือเราสองคนแล้วใช่ไหมงั้นผมเลือกก่อนดี
ไหม เนาะเออคุณเลือกก่อนเลยอยากได้ใช่ไหมแน่ใจว่าอยากได้ ที่หยิบมา วางตรงเนี้ยพี่ไปชิง ผม เออ
ห้ามกลับคำพูดเด็ดขาดนะ ผมจองอันนี้เลย
หนึ่ง อันนี้แหละ สองสามเปิด
ขนมจีบแป้งข้าวเหนียว
พี่ชิง ไม่ต้องเลือกแล้ว อะไรอะยินดี ด้วย อันนี้ง่ายสุด เลยนะ อะ
นี่คือขนมปังทอดหูเป่ย นี่มันยุติ
หลิวหยุนต้องทำ เอาละ ขนมปังทอด
นะเอาละจางเลี่ยงแบ่งเมนูเช้าให้สตาร์เชฟแล้ว
พวกคุณทำได้ดี ลงจากเวทีได้แล้วครับ
ไม่ส่งแล้วบ๊ายบาย หิวจัง เลยทำไม
ยิ่งอย่างนี้ ยิ่งมากนะพี่พงศ์ พูดอีกทีสิ เชิญ เอาไปทำ พูดใหม่สิ

ไม่รบกวน คุณแล้วเชิญเลยครับ เออ
ดีไหมล่ะครับมาส่ง แล้ว ครั้งหน้าถ้ามาอีก นะจะมีของที่ระลึกให้ทุกคนเลยนะครับงั้นหยิงแบบ เดิมก็ได้ อะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ มีของที่ระลึกให้ โอเค โอเค ขอโทษนะครับ ค่อยๆเดือดนะ ครับ แล้ว เจอกัน ต่อไป คำพูดจาต้อง เป็นแบบนี้เข้าใจไหมใช่ใช่
ใช่ สตาร์เชฟทั้งหกท่าน พวกคุณรู้แล้วว่าหัวข้อมื้อเช้าที่ต้องเจอคืออะไร
ใช คุณมีเว่ ลา เก้าสิบ นาทีในการทำอาหารเช้าของตัวเอง
และปริมาณของอาหารต้องทำอย่างน้อย สามสิบ ที่เลยนะครับ
ความรู้สึกแรกก็คือนักเรียนตั้ง สามสิบ คนต้องใช้แรงเยอะมาก
นักเรียน สามสิบ คนจะมาถึงที่นี่ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้า เพื่อชิมอาหารเช้าที่คุณทำ
และถ้าหากคุณแพ้คุณได้คะแนนต่ำที่สุดก็จะถูกคัดออก
โรงเรียนสตาร์เชฟแข่งขันอาหารเช้าจับเวลา เก้าสิบ นาที ตอนนี้ เริ่มได้

การแข่งทำอาหารเช้า สตาร์เชฟทั้งหกท่านต้องทำอาหารเช้าภายในเวลา เก้าสิบ นาที
เวลา สามสิบ นาทีสุดท้าย จะมีนักเรียน สามสิบ คนมาชิมอาหาร และให้คะแนนตามความเหมาะสม
หลังจบการแข่งขันผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดจะเข้ารอบอัตโนมัติ
ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกคัดออก
ก็ไม่ค่อยได้ทาน แต่ว่าฉันรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ใส่งาดำถั่วลิสง ใส่หมูหยอง ใส่น้ำตาลทรายขาว
นี่มันเป็นงาน งานใช้แรงจริงๆ
ตอนที่ผมนึ่งแป้งมันล้มเหลวครับ ระหว่างขั้นตอนเนี้ย
ผมเอ่อพูดตามตรง มันยากมากๆเลยครับ
ผมเคยคิดว่าครั้งเนี้ยผมเออ จะยอมแพ้ดีหรือเปล่านะ
พอทำแล้วมันเอ่อมีความยากเกินไปนะครับ ผมจะทำเมนูนี้ยังไง

มากๆเลยล่ะครับ โอ้ย

โอ้ยเป็นงานใช้แรงจริงๆอะ
ขนมปังทอดหูเป่ยข้าวเหนียวมันเหนียวมากแล้วก็หนักด้วย
ทั้งปริมาณของ สามสิบ คนใช้ไม้นวดฉันก็นวดไม่ไหวแล้วค่ะ
ดังนั้นฉันก็เลยล้างมือให้สะอาด แล้วก็ใช้มือนวดแทนค่ะ
อันนี้เนี่ยขอบขอบไม่เอาใช่ไหม คะ ใช่ ไม่เอาตรงขอบแล้ว
โอ้ยแข็งมากอะ ทุกคนเหลือเวลาอีกสิบนาที
นักเรียนจะเลิกเรียนแล้วทานมื้อเช้า มื้อเช้าของพวกคุณ
สามสิบนาทีทำเสร็จกันหรือยัง ยังเหรอ? ยังค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แย่แน่ของใต้หลิน
ฉันปั้นได้กลมดีจังเลยอะ นาทีประวัติศาสตร์มาถึงแล้ว
เฮ้ยใช้ได้อยู่นะ นี่มันยากจังเลยอะ ต้องหั่น

ทั้งร้อนทั้งอันตรายไม่ง่ายเลยนะ

ให้ฉันช่วยมา ช่วยคนหน่อย อย่าหยุดมือนะ
แบบนี้ช่วยได้เย อะเลย เออ อืมรับรองอร่อย
อ อืม อืม อร่อยที่มือคนป้อน อื ม
ร่อยไหม อืม อืมอืม
แต่ว่ามัน มัน มันไป นิดนึงนะ คะ เอ้ยเร็วๆที่อย่ามัวแต่กินนะ

เฮ้ยฉันทอดพร้อมกันสองเตาเลย แบบนี้ไม่ทันแน่
อันแล้ว อันนี้อันที่สิบเอ็ด ไปเอาชามอีกอันดีกว่า

สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว

เชิญทุกคนมาชิมขนมจีบกันนะจ๊ะ

มาเร็ว มามามา ข้าวเหนียวดำเสร็จ แล้ว ข้าวเหนียวดำ นานกิงค่ะเชิญค่ะ มามามามา มาชิมเลยชิม เลย โจ๊กครับโจ๊กออกจาก
เตาร้อนๆจ้า โจกครับโจ ก เอาลองชิมแล้วลองชิม อยากโดน จีบอะ นี่คือข้าวปั้นนะ อร่อยถูกใจใช้เป้าตัวเอง ทานเสร็จแล้ว
ต้องให้คะแนนสูงๆนะ ของอร่อยแซ่บหลาย
แบบนี้ต้องพูดกันตามตรงเลยเข้าใจหรือเปล่า?
ถ้าชอบแล้วก็ต้องให้คะแนนฉันเยอะๆนะคะ ค่อยๆกินเดี๋ยวก็หาว่า อดอยาก อะอร่อยไหมอร่อยเหรอ อร่อยฮะฮัลโหล อ่าเอาเลย หล่อจังเลยขอเบอร์ได้ไหม

อย่างแรกในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่าไม่มีข้อได้เปรียบ
พวกเขายังเป็นเด็กก็จะเอนเอียงไปทางโอปป้าไปชิมอาหารเช้าของเขา
ส่วนผมมันคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งใครจะไปสนนะจริงไหม
ลา เอาล่ะ เด็กๆ หมดเวลาดูค้ วามหล่อเข้าเรียนครับ เข้า เรียนได
เชิญสตาร์เชฟทั้งหกท่านมาหน้าเวที
รู้ชะตาตัวเองเลยล่ะ ทุกคนครับ หลังจากนักเรียนทั้ง สามสิบ คนลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
ผู้ที่ได้คะแนนเยอะที่สุดเนี่ยจะเข้ารอบโดยอัตโนมัติ
ส่วนผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกคัดออกนะครับ
ตอนนี้นักเรียนทั้ง สามสิบ คนอยู่กับอาจารย์จิ๋วคง

เอาล่ะนักเรียนทั้งหลาย เดินไปน่าสงสารเด็กๆโอ้

นักเรียน สามสิบ คน ให้คะแนนสตาร์เชฟทั้ง หก ตามรสชาติอาหาร

สุดท้ายคะแนนรวมที่สตาร์เชฟทุกท่านได้
จะนำมาจัดอันดับในการแข่งครั้งนี้
ใครจะได้รับความนิยมจากเด็กทั้ง สามสิบ คน
ใครได้คะแนนน้อยที่สุดต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟ
สตาร์เชฟทุกท่าน ต่อไปขอเชิญพี่คง
นำคะแนนที่นับเรียบร้อยแล้วมาส่งให้เรา
ขณะนี้ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
ผู้แข่งขันคนที่สามได้คะแนนไป สองร้อยสี่สิบ คะแนน
เจ้าของโจ๊กเสฉวนไปไข่หนาน
ยินดีด้วยครับ คนที่สามของเรา ขอบคุณ ขอบ
ต่อไปเราจะประกาศชื่อคนที่สองนะครับ
เขาได้คะแนน สองร้อยสี่สิบห้า คะแนน
เกี้ยวแป้งข้าวเหนียวลูกใหญ่

ต่อไป ขอประกาศชื่อผู้ที่ได้ที่หนึ่งนะครับ
เขาสามารถเข้ารอบโดยอัตโนมัติ
และเขาได้คะแนน สองร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน
ข้าวปั้นไส้อัดแน่นเต็มคำหวังหลิน

ชงใต้หลิน หลิวหยุน จองอินวู

จะต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟของเรา
เหลียวหยุน คุณได้คะแนน สองร้อยสามสิบหก คะแนน

เราขอถามชงใต้หลินก่อนนะครับ
คุณคิดว่าคนที่ต้องจากไปใช่คุณหรือเปล่า?

ตั้งแต่เทปแรกฉันยุ่งจนหัวปั่น

ริงๆแล้วการแข่งแบบนี้ก็สนุกดี ฉันเริ่มชอบค่ะ
ฉันรู้สึกว่าการได้เล่นสนุกแบบนี้กับเพื่อน ๆ มีความสุขมาก และฉันชอบมากจริง ๆ ค่ะ
ต่อไปเรามาถามจองอินวูกันบ้างนะครับ
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ผมก็จะยอมรับมันครับ
จองอินวู วันนี้คุณได้คะแนน สองร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับ
เออ พูดตามตรง มันไม่มีความคิดว่าจะชนะหรือว่าแพ้แล้ว
สมองมันขาวโพลนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ชงใต้หลิน คุณได้คะแนน
ชงไต้หลิน ยินดีด้วย
ชงใต้หลิน คุณรอดแล้ว
ส่วนจองอินวู สองร้อยยี่สิบหก คะแนนนี่ต้องขอโทษด้วยนะ ลาก่อนครับ ขอบคุณนะ
พี่ชายและพี่สาวทุกคนดีต่อผมมากเลย
มอบความสุขสนุกสนานให้ผม ทั้งยังให้ความช่วยเหลือผมด้วย
แม้ผมจะชอบอาหารจีนมาก แต่ผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำ
จึงมีความไม่พร้อมในหลายๆอย่าง แต่มาถึงจุดนี้ได้
เอ่อผมเองก็รู้สึกว่าผมเนี่ย
โชคดีมากๆเลยล่ะครับ
จองอินวู เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์ของคุณ
วางผ้ากันเปื้อนไว้และบอกลากับทุกคนครับ
อาจารย์ครับเอ่อผมอยากขอร้องอย่างหนึ่ง

ผมเคยบอกว่าพี่สาวของผมทำผ้ากันเปื้อนให้

แต่ก็ขอเตรียมของขวัญไว้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ
สู้สู้สู้สู้ สู้ๆนะ อืมสู้ๆนะ สู้ๆ ลำบากแล้วนะครับ

ต่อไปขอเชิญพี่คง
มอบความรักที่มีต่ออาหาร

พี่คงก็ไม่มีอะไรมอบให้สำหรับผู้พ่ายแพ้
ขอให้โชคดีครับ โชคดี ขอบคุณครับ
มอบความสุขให้กับหลายๆคนผ่านการปรุงอาหาร
ความฝันของผมก็คือความสุขครับ
ผมทำอาหารจีนเป็นครั้งแรก ก็ได้ที่หนึ่งเลย เลยได้รับคำชม แล้วก็คำตำหนิ
และความพ่ายแพ้ จองอินวู
วู้ หลายๆสิ่งทำให้ผมเติบโตขึ้นมา โอ้ยแสบตาสุดๆไปเลยอะ
ถ้ารีบทุบมันมันจะแข็งนะครับ ไม่อร่อยด้วย
ได้เรียนรู้หลายอย่างจากรายการนี้ครับ รวมถึงเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมรายการด้วยครับ
หวังว่าผมจะทำให้ทุกคนได้เห็น ถึงความพยายามจนวินาทีสุดท้ายครับ

จะดำเนินต่อไป หนึ่งในสี่คนนี้จะเป็นคนที่สองที่จะถูกคัดออกในวันนี้
รอบสุดท้ายในวันนี้การแข่งขันที่ทุกคนต้องเจอ

และนี่คือ ว้า ช่วงหน้ายิ่งเข้มข้นขึ้น